คุณผู้ชมพาไปเที่ยวกันต่อเลยดีกว่านะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาไปที่วัดเกาะแก้วจังหวัดพิศนุโลกค่ะคุณ
ไปดูต้นละมุดอายุกว่าร้อยปี
และที่สำคัญเขาบอกว่าออกลูกออกผลเนี่ยนะ
ดกมากขนาดเท่าไข่หานนะคุณ
โอ้โหดูจากภาพก็ว่าน่าจะเท่าไข่หานจริง
ละมุดดกจริงนะคะคุณค่ะอยู่ที่วัดเกาะแก้วหมู่สี่ตำบลจอมทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษนุโลกนะคะ
เป็นต้นละมุดที่ถือว่าอายุยาวนานเป็นร้อยปีนะคะ
มีนักเรียนนักศึกษาไปทำวิจัยมากมาย
เนื่องจากว่าถือว่าเป็นต้นไม้ที่มีอายุยาวนานมาก
แล้วก็ยังมีผลดกก็คือลูกละมุดจะออกตลอดทั้งปีเลยคุณ
แล้วก็มีขนาดใหญ่เท่ากับไข่ห่านก็เลยเป็นที่สนอกสนใจนะคะ
พระจุลาชินวโรหรือว่าหลวงพ่อแตงโมเจ้าอาวาสวัดเกาะแก้วก็เปิดเผยว่า
ต้นละมุดดังกล่าวนี้น่าจะมีอายุราวหนึ่งร้อยกว่าปีเพราะว่า
มีอยู่ตั้งแต่สมัยเจ้าอาวาสรูปเก่าค่ะคือหลวงพ่อแจง
แต่เดิมนะคะจะมีอยู่สองต้นภายในวัด
ต่อมาชาวบ้านได้ตัดลงไปหนึ่งต้นโดยความรู้เท่าไม่ถึงการ
น่าเสียดายเหมือนกันนะคะแต่ว่าตอนนี้ที่นี่ก็กลายเป็นแหล่งเรียนรู้ในเรื่องของการปลูกละมุดด้วย
เพราะเขาบอกว่าละมุดเนี่ยเป็นไม้ยืนต้นที่มีอายุยืนประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปีเลยทีเดียวนะคะ
อนุรักษ์กันเอาไว้นะ ละมุดนี่นะผมบอกเลยเช้าๆอย่าทานนะ ทานมาแล้วคนรอบข้างก็จะถามเหรอ ใช่ค่ะอืม ทำไม
กลิ่นขนาดนั้นจริงมันก็หอมหวานในตัวของเขาเองนะคะ
ถ้าแบบว่าต้นเก่าแก่แบบนี้รับรองว่าผลเขาเนี่ยรสชาติดีแน่นอน

แหม ฝากได้ไหม
ฝากได้ไหมฝากท่านเจ้าอาวาสเหรอ?

ไม่ได้สิเขาตัดต้นไม่ได้อนุรักษ์เอาไว้ภายในวัดนะคะ